ท่านผู้ชมครับมีหนูน้อยอายุแค่สิบวันนะฮะ
เป็นเด็กหญิงนะครับ เสียชีวิตจากการจมกระมังอาบน้ำ
คือคุณแม่เนี่ยบอกว่ากำลังอาบน้ำให้ลูกอยู่
แล้ววูบหมดสติไปนะ
ตื่นขึ้นมาอีกทีเนี่ยน่าจะสักสิบกว่านาทีอะ
ลูกจมกระมังอยู่ในน้ำเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว

มาช่วยเหลือนำเด็กส่งโรงพยาบาลที่จังหวัดตรังนะฮะโรงพยาบาลตรัง
แต่น้องเสียชีวิตแล้วนะครับอันนี้ตามที่คุณแม่เขาบอกนะ
เธอบอกเธอก็แม่ลูกอ่อนอะเลี้ยงลูกแบบโอ้โหจนเหน็ดเหนื่อย
แล้ววูบไปจริงจริงนี่ฮะบ้านพักอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
ในตะมนต์ควนธานีอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับ เด็กที่เสียชีวิตเป็นเด็กหญิงอายุสิบวันเท่านั้นนะครับ
ครอบครัวเองก็โศกเศร้าเสียใจกันหมดนะฮะ ตอนนี้ทางแพทย์ของโรงพยาบาลที่จังหวัดตรังนะครับ
ก็ต้องนำศพเด็กไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนอีกครั้งหนึ่ง
แต่ก็ตรวจร่างกายของแม่ของเด็กแล้วแม่ชื่อเมนะชื่อสมมุตินะฮะอายุยี่สิบสี่ปี
ทุกอย่างปกติดีนะครับไม่ได้มีเรื่องของสารเสพติดอะไรทั้งสิ้นเธอบอกเธอวูบจริง
เราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ แม่ของเด็กเนี่ยก็คือเมย์เนี่ยบอกว่า
เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ฮะ คือเธอก็โศกเศร้าเสียใจตลอดเวลานะฮะร้องไห้ทั้งวันเหมือนกัน
เธอบอกว่าเธอนะเอาลูกไปอาบน้ำนะครับจุดที่ลูกจมกระมังน้ำเสียชีวิตเนี่ยเป็นห้องน้ำ
อยู่ใกล้ใกล้กับห้องครัวของบ้าน ส่วนกระมังที่อาบน้ำให้ลูกเป็นกระมังสีชมพูนะครับ
ท่านผู้ชมครับ อ่า ส่วนอันนี้เป็นกระมังซักผ้านี่กระมังอันนี้นะฮะ ที่เป็นกระมังอาบน้ำให้ลูกนะครับ
เมย์บอกว่า เธอกำลังอาบน้ำให้ลูกแล้ววูบไปนะวูบแบบไม่รู้สึกตัวเลยนะฮะ
หมดสติไปเลยไม่รู้ว่าหลับไปกี่นาทีแต่เชื่อว่าคงไม่ต่ำกว่าสิบห้านาที
จนกระทั่งตื่นขึ้นมา พบว่าลูกเนี่ย
นอนอยู่ข้างกระมังนะฮะก็รีบลุกขึ้นมาดูลูก
แต่ลูกเนี่ยนอนแน่นิ่งอยู่ในกระมังไปแล้วนะครับ
เธอนอนอยู่ข้างกระมังนะฮะเธอก็รีบลุกขึ้นมาแล้วก็ดูลูกเอ๊ะลูกอยู่ไหน
ลูกนอนแน่นิ่งอยู่ในกระมังที่มีน้ำนะฮะก็รีบนำลูกขึ้นมา
พบว่าลูกตอนนั้นไม่หายใจแล้วตัวซีดนะที่ท้องรวมทั้งเส้นเลือดต่าง
ตามร่างกายเริ่มมีสีคล้ำแล้วท้องเนี่ยป่องแล้ว
เธอก็โทรแจ้งทางโรงพยาบาลนะโทรแจ้งทางกู้ภัย
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังมาที่บ้านเนี่ยเขาก็แนะนำเอาไว้เบื้องต้น
บอกให้เป่าปากให้ลูกให้ปั๊มหัวใจให้ลูกนะ
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยมารับลูกไปโรงพยาบาลตรังแต่สุดท้ายไม่ทันฮะ

จะเป็นลมช่วงไหนแต่ถ้าคนจะเป็นลมมัน หนูเวียนหัวเราจะรู้สึกหนูรู้สึกไปแล้วรอบนึง แต่ตอนวูบตอนอยู่กับน้องนั้น ไม่ได้รู้สึกกัน ถ้าช่วยทันนั้น ถ้าถ้าความหมายคำว่าช่วยช่วยน้องกับทหารนั้นหนู รีบพาน้องขึ้นเตียงแล้วห่มผ้าห่มให้น้องแล้วโทรเลย เพราะจะรอคนอื่นมามารับมัน มันรอไม่ได้
นี่เธอบอกว่ามันเป็นแบบนี้จริงนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับทุกผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันยายของเด็กนะฮะแม่ของเมย์ ยายก็เสียใจเหมือนกัน
นี่หลานสาววัยสิบวัน
ส่วนพ่อของเด็กเนี่ยคือลูกเขยเนี่ย

เขาอยู่ที่กรมกองของเขา
ทางคุณพ่อเขาเป็นทหารนะครับเข้ากรมอยู่นะครับ
ตอนนั้นเนี่ยก็ไลน์คุยกับลูกสาวตลอดเวลา
ตอนที่ออกไปธุระกับพ่อกับสามีนะฮะ
ข้อความสุดท้ายที่ลูกสาวตอบเนี่ยคือบ่ายสองเมื่อวาน
จากนั้นเนี่ยลูกไม่ตอบไลน์เลยไม่อ่านไลน์เลย
ก็ยังเอ๊ะเป็นอะไรทำไมไม่อ่านไลน์ไม่ตอบไลน์
จนกระทั่งลูกสาวโทรมาหานะครับ
ก็รีบขับรถจากในเมืองเนี่ยกลับเข้ามาที่บ้าน
พอลูกบอกมันมีเหตุแบบนี้แบบนี้นะ
ตอนที่มาถึงบ้านเนี่ยสวนทางกับรถพยาบาลพอดีนะครับ

เห็นหลานสาวแล้วยายบอก โอ้โหเข่าสุดร้องไห้แทบขาดใจ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ย ยายของเด็กเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้ว
ทุกคนในครอบครัวนะญาติพี่น้องทุกคนเสียใจหมดแล้วก็ไม่ได้โทษ เมย์ด้วยนะ
แม่บอกไม่โทษลูกสาวนะแล้วก็รู้สึกสงสารแล้วก็เห็นใจลูกสาวด้วย
เนื่องจากลูกสาวเนี่ยเลี้ยงลูกอ่อน จนไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายคืน
อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยลูกสาวเนี่ยไม่นอนเลยนะ
แม่บอกว่ากลัวลูกจะคิดสั้นเหลือเกินตอนนี้ลูกเขาเสียใจมาก
แล้วก็ขอขอบคุณไปยังผู้บังคับบัญชาของหน่วยงานทหารของลูกเขยด้วย
ที่พอรู้ข่าว ก็อนุญาตให้ลูกเขยเนี่ยออกมาดูหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้าย
มาจัดการเรื่องงานศพของลูกนะเด็กหญิงวัยสิบขวบ
แล้วเมื่อเช้าทางผู้บังคับบัญชาก็มาเยี่ยมมาให้กำลังใจที่บ้าน

ตอนที่เรามาเห็นนะคนที่ยายไม่เอาคือ ข้างตัวเขาอะเส้นเลือดอะเส้นเลือดมันมันขึ้นสีม่วงแล้วมันเราก็ ตอนนั้น ก็ไม่ค่อยมีความหวังเลยเนาะ แต่ว่า เราคิดแต่ว่า มันจะมีปาฏิหาริย์
ขั้นตอนก่อนค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ทางครอบครัวจะไป
รับศพมาประกอบพิธีทางศาสนาด้วยการฝังนะครับ บอกว่า
จะฝังเอาไว้ใกล้กับหลุมศพของคุณยาย
ที่เป็นแม่ของเด็ก อืมต้องขอแสดงความเสียใจด้วย
จริงอายุเพิ่งเด็กสิบวันอย่างนี้นะคะน่าเห็นใจมาก